อีกไม่กี่วันจะเข้าช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เชื่อว่าหลายคนคงจะอยากสัมผัสอากาศหนาว

โดยเฉพาะคนที่วางแผนไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่าง
ก็หวังว่าจะเจอกับอากาศที่ค่อนข้างดีแบบนี้
แต่ว่าหลังจากนี้ไปอากาศเมืองไทยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเลยครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนหวังว่าจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆหนาวๆบริเวณทางตอนบนนะครับ

ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะว่าจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นกับเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะช่วงสิ้นปีนี้จะหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันนะครับ ครับ
แล้วก็ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยทำให้เกิดความหนาวเย็นก็คือ
มวลอากาศสูงนะครับจากประเทศจีน
จากการตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้เองเป็นกำลังปานกลางครับ
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนทั้งพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ยังคงมีโอกาสที่จะมีอุณหภูมิลดต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ในขณะที่บริเวณตามจุดต่างที่อยู่บริเวณที่สูงนะครับตามยอดดอยยอดภู

โดยเฉพาะตามยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
วัดอุณหภูมิบริเวณดังกล่าวได้อยู่ที่ประมาณ หก ไปจนถึง สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนตามยอดดอยมีอากาศหนาวครับพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ไปจนถึง สิบห้า องศาเซลเซียส
นี่คือบริเวณทางตอนบนตามยอดดอยและยอดภู
แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศ
นี่คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เมื่อบริเวณดังกล่าวนั้นแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณใดก็ตาม
แต่ตามยอดดอยยอดภูก็จะอาจจะทำให้เกิดน้ำค้างแข็ง

ตอนนี้แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นอันดับแรก
ก่อนที่จะมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไป
มวลอากาศเย็นดังกล่าวที่จะแผลลงมาในครั้งนี้
มีการคาดการณ์ในช่วงวันที่ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
จะทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงไปได้อีกประมาณสี่องศาเซลเซียต
นอกจากนี้ครับยังพบหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่มาเยือนเมืองไทยของเรา
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ยังมีโอกาสเคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้เกิดฝนได้ในบริเวณดังกล่าว
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้จะค่อยออกจากเมืองไทยของเราแล้ว
ฝนที่ตกลงมาจะไม่มากนัก
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
พบว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของคลื่นลม
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทางตอนล่าง
คลื่นจะสูงเป็นพิเศษนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นประชาชนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งคงต้องระวังเรื่องของคลื่นสูงซัดฝั่งนะครับ
ส่วนชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบสภาพอากาศ เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นต้นไป

เพิ่มขึ้นลดลงประมาณหนึ่งองศาเซลเซียต
หลังจากนั้นหลังกลางสัปดาห์นี้
ฟ้าจะเริ่มเปิดแดดค่อนข้างที่จะแรง

นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นกรุงเทพอาจจะไม่ได้สัมผัสอากาศเย็นๆนานมากนักเหมือนในปีก่อนๆหน้านี้นะครับแต่ว่าหากใครอยากสัมผัสอากาศหนาวๆก็ภาคเหนือนะครับคาดการณ์ว่าคงจะได้หนาวฉ่ำใจแน่นอนครับ หลายคนก็รอว่าจะได้สัมผัสอากาศหนาว